เอาเด็กเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพ่อแม่ชอบสอนว่าเวลากินข้าวอย่าเสียงดัง
ช้อนอย่ากระทบจานให้มันเสียงดังคุณรู้ไหมทำไม
นี่เลยค่ะที่ชนบุรีเพื่อนข้างห้องกินข้าวเสียงดังไง
ช้อนเนี่ยกระทบจานกล้องแกงกล้องแกง

มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยค่ะ

ทุ่มที่ผ่านมานะคะที่
บ้านเช่าซอยหลังทางรถไฟ
ซอยสิบเอ็ดในอำเภอเมืองชนบุรี
นายสุดเขตลาสันคนนี้ค่ะ

เลือดทั้งนั้นเพราะว่าหัวแตกหลายแผลเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
คนก่อเหตุคือเพื่อนข้างห้องชื่อนายประจินสมรศรีอายุยี่สิบหกปีค่ะ
นายสุดเขตหัวแตกแต่เขายังมีสติแล้วเขาเล่าเรื่องให้ฟังได้
เขาบอกอันนี้นี่คนก่อเหตุนี่นายประจินนะคะ
นายสุดเขตคนที่บาดเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเขากลับจากที่ทำงาน
ก็มานั่งกินข้าวกับพื้นในห้องเช่า
ซึ่งห้องที่เขาเช่าอยู่เนี่ยมันอยู่ติดกับห้องของนายประจินอ่า
พอกินเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเผลอ
เขาเผลอวางช้อนกระทบกับถ้วยข้าวเสียงดัง
ก็คงจะดังประมาณแบบแกร่งอะไรอย่างเงี้เนอะครับ
นายประจินเนี่ยตะโกนเลยค่ะตะโกนข้ามผนังห้องมาด่าเลย
บอกทำไมกินข้าวเสียงดังอย่างนี้
เขาก็สวนกลับไปนี่อันนี้ทำไมยี่ห้อเสียงดังจังใช่ไหม
สุดเขตสวนกลับไปบอกก็ทำไมอะมันห้องผมอะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าผมนะเขาใช้คำว่าภาษาพ่อขุนอะ
ผนังห้องมันติดกันอย่างนี้ผนังเดียวกันเลยแหละ ใช่ก็
ฟัง ครับ ตะโกนกันก็ได้ยินนะคะ เท่านั้นแหละ
นายประจินเลยท้าทายบอกมาเลยออกมาเจอกันนอกห้องเลยมา
เขาก็เดินออกไปไงพอเจอหน้ากันเท่านั้นแหละค่ะ
นายประจินเอาค้อนทุบอย่างนี้เลย อ้าว เป็นค้อนเหล็กนะคะ
โอ้โห ทุบที่หัวหลายครั้งจนเขาได้รับบาดเจ็บ
วิ่งไปข้างห้องไปหยิบไม้ที่วางอยู่

แล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
จนมีเพื่อนบ้านออกมาห้ามอะค่ะ

ก็ไปยืนรอที่ห้องเช่านี่แหละรอให้การกับตำรวจค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเกาะเหตุจริง
เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วเขาโมโหมาก
คือมันไม่ใช่ครั้งแรกที่สุดเขตทำเสียงดังแบบนี้ไง
เขตชอบทำเสียงดังจนเขานอนไม่หลับ
ที่ผ่านมาก็เตือนหลายครั้งแล้วแต่สุดเขตไม่ฟังเลย
แล้วก็เหตุการณ์ช้อนกระทบถ้วยข้าวเนี่ยค่ะคือฟางเส้นสุดท้ายของเขา
ว่าไม่เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแล้วก็เลยใช้ค้อนทุบหัวเขา ไม่เลย ครับผมทะเลาะกันเขาใช้ไม้ฟาดผม เนี่ยค่ะ นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นช้อนทุบหัวเนี่ย

สุดเขตคนที่โดนค้อนทุบเนี่ยนะคะเขาเพิ่งจะกลับมาจากไปทำแผล

กลับมาแล้วค่ะก็เนี่ยชี้บาดแผลให้คุณภูริพัฒน์ดูด้วย
หัวเขาที่ศีรษะเนี่ยโดนเย็บไปห้าเข็มนะด้านหลังเห็นไหม

ระบมไปหมดทั่วร่างตั้งแต่หัวจรดหัวเข่าเลย
อ๋อนั่นทานข้าวอยู่ด้วย

อันนี้เขาทำให้ดู
เกิดเหตุแล้วให้เขาจำลองไงว่ามันดังขนาดไหนเหรอ

แบบนี้เลย ขออีกรอบหนึ่ง ครับ เนี่ย เสียงแบบนี้
เอาจริงจริงนะ ผนังห้องต้องบางมากเลยนะคะโอ้โหถ้ามันรบกวนขนาดเนี้ยแต่เอาจริงจริง
ถ้าฟังจากที่เมื่อกี้คุณประจินเขาก็พูดไงว่านายประจินบอกว่าเขาเคาะกองแก๊งกองแก๊งอะไรอย่างเงี้ย

คือเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมแต่ว่าคนเจ็บเขาบอกว่าผมก็ทำแค่นี้นี่แหละ

แต่ประจินบอกโอ้โห มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ไงก่อนหน้านี้อีก
กองแก๊งกองแก๊งเนี่ยเขาว่าเสียงเขาเป็นแบบนั้นอะ

แต่ภูริพัฒน์เขาดูดีแล้วใช่ไหมว่าประจินเขาไม่อยู่นะ

แต่สุดเขตตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ
แต่เราไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า
สองคนนี้เขามาเช่าห้องอยู่ตรงนี้ก็นานแล้ว

เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาเลยแหละ
ตัวเขาเองเนี่ยเคยเตือนแล้วก็ห้ามปรามทั้งคู่แล้วด้วยนะคะ
แต่ไม่มีใครยอมฟังเลย
ก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนที่แล้วมั้งคะ

ถึงขั้นจะเอามีดมาฟันกันอะ
แต่พอดีโชคดีมากนะเขาเห็นก่อน

ทีนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกัน
ก็มองลอดออกจากช่องลมหลังบ้านมา

เขาก็เลยเดินออกมาหน้าบ้านแล้วก็เข้าไปห้าม
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนี่แหละ ก็คือแบบโวยวายอะก็คือมึงเอากูไม่อะไรเงี้ยต่างคน ส่วนใหญ่ใครเป็นคนท้าใครพี่ ไม่ไม่ไม่ค่อยแต่อันนี้นะเพราะผมก็อยู่ข้างนอกนี่เนาะไม่ค่อยรู้หรอกแต่คือเอะอะกลางคืนก็เอะอะ
แบบเฮ้ยเสียงดังหน่อยอะไรเบาหน่อยจะนอนอะไรอย่างนี้

เพราะก่อเหตุคนก่อเหตุเขาไม่ดื่มไม่กินเหล้าไม่อะไร
แต่คนที่โดนโดนตีก็ไม่กินเหล้า

แต่คือขี่รถเข้าออกเข้าออกเนี่ยคือ

ก็เคยปามคือว่าเฮ้ยต่างคนต่างอยู่นะอะไรอย่างนี้
ก็เคยตามเดินกลับมาคนนั้นคือไม่ยุ่งกับใครไง

ก็บอกว่าไกลครั้งก่อนนู้นมีอะไรกันหรือเปล่า

จริงเลย แล้วเสียงยังไงลองค่อยฟัง

แบบนี้เลย ขออีกรอบหนึ่ง
เขาตะโกนมาจากห้องเขา เขาบอก
เขาบอก กินข้าวช้อนมึงดังจัง

ผมเลยบอกเอ้าทำไมก็นี่มันห้องกู
เราเคยมีปัญหามีเรื่องมีราวกับเขามาก่อนไหม

ทำไมเขามาด่าอะไรเราขนาดนี้ได้ทั้งที่
เคาะจานแล้วก็ไม่ได้เคาะอะไรดังขนาดนั้น อันนี้ผมไม่ทราบ

ก่อนเขาทำงานที่เดียวกันแล้วพอผมออกจากงานมา
ผมก็ไปทำงานที่อื่นแล้วก็เริ่มมีปัญหา
ได้คุยกันได้เคลียร์อะไรกันไหม เขายังตัดสินใจไม่ได้

ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกัน เจอครับเจอแต่ไม่คุยกัน
เจอครับเจอแต่ไม่คุยกัน
จริงคุณภูริพัฒน์เนี่ยไปหานายประจินด้วยนะคะ

ไม่อยู่นะคะประตูถูกปิดเงียบค่ะครับ
สำหรับคดีความนะคะนายสุดเขตคนเจ็บเนี่ย

เหมือนมีผู้ใหญ่มาพูดคุยเจรจา
แล้วก็ตกลงกันได้

บอกว่าอ๋อเดี๋ยวต่อไปนี้ใช้มือกินข้าวดีกว่า